เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม
ประทะสาริกาดงปอพงสว่าง

ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทยห้ายก
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป